มาข่าวพี่โดมของดิฉันก่อนคุณคะ
หลายคนคงทราบเรื่องทราบราวกันมาแล้วแหละว่า

บอกว่าพี่โดมเนี่ยหลังจากที่ไปขับรถชน

แต่ว่าคุณผู้ชมฝั่งโดมเองก็มีหลักฐาน

เอาตัวลูกสาวเนี่ยลูกสาวของผู้เสียชีวิต

คุณโดมเป็นคนที่ดูแลครอบครัว

โดมบอกว่าที่โดนแบบนี้แน่นอนชัวร์

ใครที่เป็นคนทำโดนแน่ค่ะ
หลังจากที่นักร้องนักแสดงหนุ่มโดมปกรณ์ลำตั้งโต๊ะ
แถลงข่าวชี้แจงถึงประเด็นที่มีกระทู้ในเว็บบอร์ดดัง
กล่าวหาว่าเจ้าตัวนั้นไม่ดูแลครอบครัวผู้เสียชีวิต
จากอุบัติเหตุเมื่อ สิบห้า ปีก่อน
พร้อมกับนำคลิปลูกสาวผู้เสียชีวิตออกมา

จากนั้นโดมก็ได้มีการโพสต์ภาพข้อความ

เป็นเกมธุรกิจแบบไร้คุณธรรม
ดิสเครดิตสร้างเรื่องใหม่โยนความผิด
ซึ่งประเด็นนี้หนุ่มหล่อขั้นเทพก็ยืนยันกับสื่อ
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเจ้าตัวนั้น
เป็นการดิสเครดิตจากคู่แข่งทางธุรกิจอย่างแน่นอน
แต่ก็มองในแง่ดีนะคะว่าทำให้ตัวเองเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น

หนุ่มโดมย้ำนะคะบอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่แถลงข่าวทั้งหมด
จากนี้ก็ขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ยืนยันตามเดิมว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในเว็บไซต์มันเป็นเรื่องที่ดิสเครดิตอยู่แล้ว
แต่ผมคงไม่พูดอะไรไปมากกว่าการที่ผมแถลงข่าวในวันนั้น
เพราะผมว่าเรื่องราวมันน่าจะเป็นเรื่องของ

จริงแล้วผมว่ามันยิ่งสร้างความแข็งแกร่งให้กับผมด้วยซ้ำ
ผมว่าจริงถ้าเราจะอยู่ในวงการหรือว่าธุรกิจแบบนี้

ถ้าถามเรื่องนี้ไม่ตอบเลยไม่พูดพูดไม่ได้
จ้ะ ถูกไหมคะว่างานที่จะเกิดขึ้นเดี๋ยวจะมีปัญหาอีก
ไม่ตอบอะไรเลยครับนะครับไม่ต้องถามแล้วครับ
คุยเรื่องอื่นได้เลยขอบคุณทุกกำลังใจครับผมก็
เรื่องทุกเรื่องผมว่ามันได้คลี่คลายแล้วก็เคลียร์ไป
ในทางที่มันเป็นความเป็นจริงหมดแล้ว
ใครที่แบบบิดเบือนข้อมูลหรืออะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่า